คุณผู้ชมคะชาวบ้านออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ
บอกว่าถูกพระหลอกขอยืมเงิน แล้วชาวบ้านก็บอกว่าคือตอนแรกก็นึกว่าเป็นพระนักพัฒนา เหรอ
พี่อุ๋ยไป ยืมเงินชาวบ้านมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้วัด อ่า ครับ
ไปยืมเงินชาวบ้านบอกว่าโยมแม่ป่วย เนี่ยค่ะชาวบ้านที่บ้านเบงตำบลศรีนรงค์ โอ้โห
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ บอกว่าถูกพระลูกหนึ่งใช้กลอุบายหลอกยืมเงิน ครับ
บอกจำเป็นต้องใช้หยาดป่วยบ้างแหละหยาดเสียบ้างแหละแม่เข้าโรงพยาบาลบ้าง
จ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดบ้างข้ออ้างสารพัดชาวบ้านก็ให้เพราะเลื่อมใส่ในพระรูปนี้
อยู่ที่วัดมานานตั้งสิบกว่าปีนะคะชาวบ้านก็ศรัทธาแต่พอโอนเงินให้สุดท้าย
หนีหายไปจากวัดติดต่อไม่ได้พระด้วยกันยังโดนหลอกเลยคุณผู้ชม
ยอดเงินรวมกันแล้วเกือบล้านนะคะ นักข่าวก็เลยไปเจอกับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้ที่มาหลอกชาวบ้านอะ
คือพระบุญทวีโทติบุญโยหรือพรมเลิศ
เป็นพระอยู่ที่วัดบ้านเบงอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละ
ชาวบ้านตั้งหลายคนแล้วก็ไม่ยอมคืนผ่านไปสองเดือน
หายจากวัดไปเลยไม่มีใครติดต่อได้เลยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยรวบรวมรายชื่อคนเดือดร้อนจากพระรูปนี้รวมได้เบื้องต้นตอนนี้ตั้งยี่สิบเจ็ดคน
ครับ รวมแล้วเกือบล้านบาทค่ะผู้เสียหายคนแรกที่นักข่าวของเราไปคุยด้วย
คือนายสมจิตอายุสามสิบหกบอกว่าตอนที่บวชเนี่ยนะคะ
มีพระบุญทวีเป็นพระที่คอยดูแล แล้วพระบุญทวียืมเงิน สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
ตอนนั้นนายสมจิตบอกว่าหยิบเงินสดให้เลยเหรอไม่ได้โอนด้วยอ่า
จดบันทึกเอาไว้ว่าพระบุญทวียืมเงินสามหมื่นเจ็ดพันบาท
สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกสี่ครับพระบุญทวีอ้างว่าที่บ้านมีปัญหาต้องการใช้เงิน
อืมส่วนตัวเขาก็ให้อะเพราะเขาไม่คิดว่าพระจะหลอกอะพี่อุ๋ยอ่า
ไม่คิดว่าพระจะโกหกไม่คิดว่าพระจะหลอกเพราะเห็นว่าเป็นพระผู้ใหญ่ที่น่าเลื่อมใส
อ่าแต่วันนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้ติดต่อไม่ได้เลย หายเลยเหรอ
หายไปเลยค่ะ คุณยายเขียดอายุเจ็ดสิบแล้วค่ะบอกว่ายายก็โดน โอ้โห เฮ้ย
หมื่นห้า ทั้งยายทั้งลูกสาวยายสองคนโดนกันหมดเลยนะคะ ยายโดนด้วยเหรอ อ่า
อ้างว่าโยมแม่ไม่สบาย ไม่มีเงินซื้อข้าว สงสารมาก โอ้ยน่าสงสาร
ยืมไปตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วเหมือนกันเหมือนกับคุณสมจิตเลยอะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คืนเลยค่ะ มารู้ทีหลังว่าอ้าวเพื่อนบ้านถูกยืมไปเกือบสองแสน
อ่า ช็อกเลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะก็เหมือนกันค่ะติดต่อพระบุญทวีไม่ได้
คือผู้เสียหายไม่ใช่แค่ที่เล่าไปนะคะอีกหลายคนที่เขาไม่อยากที่จะเปิดเผยใบหน้า
อืมชาวบ้านอีกหลายคนโดนเหมือนกันนะคะบางคนก็ได้คืนมานิดนิดหน่อยหน่อย
บางคนก็ไม่ได้เลยแล้วหายไปเลยยี่สิบเจ็ดคนห้าแสนกว่าบาทค่ะ
กรณีพระบุญทวีไม่ได้หยุดแค่จังหวัดสุรินทร์นะคะ คือไปหลอกยืมเงินชาวบ้าน
นู่นเลยบุรีรำ ชาวบ้านที่บ้านหนองค่ายค่ะ บุรีรำด้วย
บอกว่าถูกหลอกยืมเงินตั้งหลายครั้งรวมแล้วสองแสนห้าพี่อุ๋ย

หายไปเลยติดต่อไม่ได้ นางสุกอายุห้าสิบห้าแม่ของผู้เสียหายที่บุรีรำ
บอกว่า หกถึงเจ็ด ปีก่อนที่ลูกชายจะไปบวชที่วัดเดียวกันกับวัดที่พระบุญทวีบวชอยู่อะค่ะ

ก็พอไปบวชปุ๊บก็สนิทกัน
กลายเป็นว่าตอนที่ลูกชายบวชเป็นพระ ก็ใกล้ชิดกับพระบุญทวีเนาะ
พระมายืมเงินลูกชายให้ตลอดเลยก็เห็นว่าเป็น พระเหมือนกันอืม
เป็นพระผู้ใหญ่ด้วยรวมแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
สงสารลูกชายมากเป็นเงินที่เก็บหอมรอมริบ
อยากจะให้คืนค่ะอย่าเงียบหายไปแบบนี้
ถ้าไม่คืนนี่แจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะคะ บอกว่าอาจารย์น่ะไม่สงสารลูกฉันนี่บอกอย่างนี้ อาตมาก็สงสารโยมแล้วอาตมาทำไมทำกับลูกฉันอย่างนี้
อนไม่หลับเลยคิดตั้งแต่ อันนี้เลย ก็บอกทำอะไรให้ยิ้มหน่อยใครจะไปยิ้มได้เงินสองแสนห้ายังอยู่
คิดถึงแต่ลูกฉันนี่แหละสองแสนห้านี่แหละ

ชาวบ้านเขาบอกว่ามึงทำอย่างนี้กูคิดถึงลูกกู
เงินสองแสนห้าพระยืมไปยังไม่ให้กูสักบาทเดียวเลย
เนี่ย ผู้เสียหายหลายคนนะคะเขาก็เนี่ยน้ำตาตกกันแบบนี้ค่ะ คือทางวัดเองนะคะ
วัดบ้านเบงบอกว่าพระบุญทวีอยู่ที่วัดมาเจ็ดปีแล้ว
เป็นพระนักพัฒนาไม่เคยมีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรเลย
เรื่องยาเสพติดของมืนเมาไม่มีแน่เรื่องศรีกาไม่มีแน่
แต่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง
พระลูกวัดด้วยกันยังโดนหลอกยืมเงินไปเลย
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าพระบุญทวีไปเกี่ยวข้องกับการพนันอะไรหรือเปล่า

มันก็ต้องอะไรสักอย่างที่เกิดปัญหาเรื่องเงินอะ
เพราะนี่รวมแล้วมันเกือบล้านแล้วนะ
ใช่พี่อุ๋ยที่สุรินทร์ก็ครึ่งล้านใช่ไหม
แล้วไหนจะที่บุรีรำอีกอะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงอะค่ะ
อ้าว จริงไม่จริงอย่างไรหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

ใช่พระจะหายไปติดต่อไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาแจ้งความแล้วจะยุ่งนะฮะ
คือหลายคนอาจจะไม่รู้ไงต่างคนต่างที่ไงใช่ไหม
พระไปยืมคนนั้นคนนี้ก็ให้กันไปช่วยกันไป ค่ะ